ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ได้ยินข่าวแล้วตกใจฮะที่นครสวรรค์
เด็กชายวัยแปดขวบถูกจราเข้กัดเข้าไปที่แขนนะฮะ
นี่เห็นไหม แขนนี่แบบบิดผิดรูปเลยเป็นแผลเวอะหวะเลยนะฮะ ค่ะ
น้องเนี่ยไปขุดไส้เดือนข้างบ่อน้ำฮะ อยู่ดีๆจราเข้เนี่ยมันงับเข้าไปนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ในพื้นที่ตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
น้องออฟอายุแปดขวบนะครับนะ เนี่ยไปขุดไส้เดือนข้างบ่อน้ำ
แล้วมันมีจราเข้อยู่เป็นจราเข้น้ำจืดนะฮะตัวเมียยาวสักสองเมตรกว่า
โผล่มาจากไหนไม่รู้ กัดเข้าแขนซ้ายของน้องแล้วบิดแล้วก็ลากน้องลงน้ำ
แขนนี่หักผิดรูปสองท่อนนะครับ โชคดีเข้ามาช่วยกันทันนะครับทุกผู้ชมครับ
รอดมาหุดหวิดนะฮะ พ่อของน้องเนี่ยบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นบ่อน้ำข้างบ้านนะ
ความลึกสักสองเมตรนะครับ น้องออฟลูกชายเนี่ยไปขุดไส้เดือนใต้ต้นมะขาม
คือโชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมีชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวอยู่
เขาได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเลยมาช่วยลูกชายเอาไว้ทันนะฮะ
โอ้โหตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับนี่บ่อน้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณยายของน้องออฟบอกว่าจราเข้เนี่ยเข้ามากัดแขนของหลานชาย
แล้วก็บิดตัวหวังจะลากหลานชายเนี่ยลงไปใต้น้ำด้วยนะ นี่ฮะแต่ว่าน้องเนี่ยยังใจสู้
ส่งเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือชาวบ้านเลี้ยงวัวอยู่มาช่วยไว้ทันนะครับ
ขณะที่หัวหน้าป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดบึงบรเพชรที่นครสวรรค์
บอกว่าดูจากพฤติกรรมของจราเข้ตัวนี้แล้วน่าจะหิวเพราะปกติจราเข้จะไม่ทำร้ายคนขนาดนี้
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบดูก่อนว่าจราเข้ตัวนี้ที่จับได้นะฮะ
คือหลุดมาจากฟาร์มไหนหรือเป็นจราเข้ตามธรรมชาติ
แต่ตอนนี้ส่งไปให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์ เอาไปเลี้ยงดูดูแลต่อไป
โอ้โหแต่ได้ยินข่าวแล้วตกใจ นี่ไปขุดไส้เดือนอยู่มันงับฟึ๊บเข้าไปเลย
ตกใจจริงแล้วเด็กด้วยอะแล้วจราเข้ งับแขนอะ ใช่
แล้วเกิดที่แบบที่คุณยายบอกอะเกิดมันลากลงไปในใต้น้ำได้ ทำยังไง่ อ่า ใช